คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์โจรโหดเลือดเย็นและใจเย็นค่ะ
คือโจรคนนี้เขาเข้าไปปล้นร้านขายของชำนะคะที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
และได้ฆ่าเจ้าของร้านอย่างเลือดเย็น
วิธีการก็คือใช้กันไกลซึ่งอยู่ในร้านนั่นแหละ
แทงหลังเจ้าของร้านเป็นชายชาราด้วยนะคะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเท่านั้นไม่พอค่ะ
ใช้มีดปาดคอซ้ำและช่วงที่ปล่อยให้เจ้าของร้านตาย
คนร้ายมานั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าร้านค่ะและหลังจากนั้นก็หลบหนีไปเนี่ยนะคะ
ตำรวจภูทรเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
เป็นร้านขายของชำนะคะพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านดงกลาง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงบ่ายค่ะหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่านายสมบัติรานีเวศอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านขายของชำ
จุดนี้เสียชีวิตซึ่งพอไปถึงนะคะ ตรวจศพเบื้องต้น
พบบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมที่แผ่นหลัง
และลำคอถูกเชื่อดเป็นแผลค่อนข้างลึกค่ะ
คาดว่าจะเสียชีวิตในร้านเนี่ยสามวันผ่านไปแล้ว
ไปสอบถามพันรยาของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางขอบคุณ
นางขอบคุณเล่าว่าเปิดร้านขายของชำจุดนี้มานานกว่าสิบปี
จนเป็นที่รู้จักของคนในระแวกนี้
ก่อนเกิดเหตุตัวเองแวะไปดูหลานค่ะที่จังหวัดเยอะโสธร
ก็เลยปล่อยให้สามีก็คือผู้ตายอยู่เฝ้าร้านคนเดียว
มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ครั้งสุดท้าย
วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้โทรหาอีกเลย
จนถึงวันเกิดเหตุก็คือผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ วัน

เมื่อวานที่ผ่านมาโทรศัพท์หาสามีอีกครั้ง
แต่ไม่มีใครรับสายรู้สึกว่ามันผิดปกติไม่สบายใจ
กลับบ้านมาเองเลยค่ะพอมาถึงหน้าบ้าน
เคาะประตูเรียกไม่มีใครตอบ
ร้านทำไมไม่เปิดทำไมร้านมันถึงปิด

ประตูล็อกจากด้านในอีกก็เลยให้ลูกชายค่ะ
ปีนเข้าไปที่ชั้นบนลงมาดูปรากฏเจอพ่อเสียชีวิตแล้วนะคะ
อกจากนี้ค่ะยังบอกว่าตรวจดูเงินในลิ้นชัก

คาดว่าคนร้ายคงทำทีเข้ามาเป็นลูกค้าก็คือมาซื้อของ
จากนั้นสบโอกาสฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเร่งติดตามหาบ่อแสคนร้าย
กล้องวงจรปิดตามจุดต่างที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพบร่องรอยของคนร้าย
คาดการณ์ได้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม
คนร้ายมาหนึ่งคนทำทีเข้ามาเป็นลูกค้ามาซื้อของ
สิ่งที่เขาอยากได้ก็คือเครื่องดื่มเย็น
แต่น่าจะอ้างว่าตู้ด้านหน้าเครื่องดื่มเนี่ยมันไม่เย็นพอ
ก็เลยให้เจ้าของร้านเดินเข้าไปหยิบเครื่องดื่มที่เย็นกว่าในครัว
หลังจากนั้นคนร้ายเดินตามไป
แล้วมองเห็นกันไกลวางอยู่บนจักรเย็บผ้าก็เลยหยิบมาเป็นอาวุธ
จากนั้นเจ้าของร้านผู้ตายก็คือชื่อว่านายสมบัติเนี่ยนะคะ
เปิดตู้เย็นในห้องครัวเพื่อที่จะหยิบเครื่องดื่ม
จังหวะนั้นลักษณะเปิดตู้เย็นหันหลังให้คนร้ายไง
จังหวะนั่นแหละค่ะคนร้ายใช้กันไกลกระหน่ำแทงที่ด้านหลังแปดแผล
นายสมบัติพยายามหนีแล้วก็ไปล้มลงที่ประตูด้านหลังบ้าน
คนร้ายตามไปอีกค่ะกระหน่ำแทง
ด้านข้างลำตัวฝั่งละสามแผล
แล้วก็คาดว่าคงหยิบมีดทำครัวมาปาดคอเพิ่มอีกสองแผล
ทำให้นายสมบัติเสียชีวิตทันที
จากนั้นคนร้ายนะคะเดินขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน
เอาผ้าห่มลงมามาคลุมทับร่างของนายสมบัติเอาไว้
แล้วก็เอากุญแจซึ่งปกติมันอยู่ที่หลังบ้าน
ล็อกประตูม้วนเหล็กหน้าบ้านโดยล็อกจากด้านในด้วย
ทำให้ภรรยาของผู้เสียชีวิตตอนที่มาตอนที่มาถึงถึงเข้าบ้านไม่ได้เนี่ยนะคะ

พบร่องรอยที่คาดว่าคนร้ายหยิบพลาสเตอร์
ซึ่งเป็นสินค้าในร้านออกไปด้วย
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะมีบาดแผลจากการก่อเหตุ
แล้วก็มีการหยิบเบียร์ออกไปด้วยหนึ่งกระป๋อง
ค้นเอาเงินในลิ้นชักได้เงินไปสามหมื่นบาท
นอกจากนี้นะคะสันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยนั่งจิบเบียร์อยู่ที่หลังบ้านด้วย
หลังจากนั้นทิ้งกระป๋องเบียร์เอาไว้
ก่อนที่จะปีนกำแพงบ้านหลบหนีไปค่ะ
เป็นไงครับพฤติกรรมของเขาเลือดเย็นจริงค่ะ